ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มรีดง่ายหอมสดชื่นติดทนยาวนานช่วยกำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ ไข่ สด ข่าว ใส่ไข่ ใหม่
ให้เยอะ คิดถึงเธอจังเลยไม่ได้เจอเธอแล้ว
มีคนทักบอกว่าพี่ผมยาวแล้วใช่ใช่ไหมช่วงนี้เป็นเกาหลีมากนะ
ยาวมาก อ่าดูสิ ก็ ทำผมหยิกๆนิดนึง พี่หนุ่มก็อินเทนนะไล โอเขาอะ
หรือเลี้ยงให้ผมยาว เขาอินเทนไลโออะเขาอินเทนตามสมัยนี้นะแม่นะ
อะไรก็ขึ้นหมดเลยเนี่ย บีทีองทางดงทางด่วนขึ้นเหมือนไลโอหมดเลย
ขึ้นหมดทุกอย่างขึ้นสารเสริญก็ขึ้นหาขึ้นอันนี้ก็เดินขึ้นศาล ไปขึ้นศาลอีกแล้วเหรอ?
ทางด่วนขึ้นเป็นเท่าไหร่กันแน่สรุปเขาบอกยังจะชะลอก่อนไหมอะ โอ้โห
ขึ้นอีกแบบว่าไม่รู้สรุปจะจบมาที่เท่าไหร่อะเหลือหกสิบ
สิบห้าบาททุกวันนี้เราจ่ายห้าสิบก็จะกลายเป็นขึ้นทางด่วนเท่าไหร่
หกสิบห้า หกสิบห้า สองครั้งร้อยว่ะร้อยยี่สิบ นี่ไง
วันวันหนึ่งเราวิ่งหลายหลายที่ก็ เยอะนิดนึง น้ำมันล่ะแม่
น้ำมันขึ้นอยู่แล้วน้ำมันน้ำมันตลาดโลกนึกออกป่ะ อะโอเคไปดูเรื่องแรกวันนี้ก่อนนะครับ
กรณีของ เด็กหญิงวัยสามขวบกว่าเกือบสี่ขวบนะครับก็ไปถูกพ่อแท้ๆนะฮะ
ก็ได้มีการแชร์ออกมานะครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือไปยัง
เพจต่างแล้วก็ทางสื่อต่างนะครับ
บอกว่าให้ช่วยเขาหน่อย นะฮะบอกว่าคนเด็กคนนี้เนี่ยนะครับ
ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องเขาเองนะฮะแล้วปรากฏว่าไปถูกพ่อ
ซึ่งออกมาจากคุกเนี่ยนะครับ ไปทำร้ายร่างกาย
คือตามร่างกายตามบาดแผลเนี่ยนะครับก็คือไปพบร่องรอยนะฮะ
ของรอยตีนะฮะรอยแตกที่หัวนะครับมีบุหรี่นะฮะ
จี้ไปที่อวัยวะเพศ บุหรี่จี้ไปที่ลำตัวที่ขา
แล้วก็ที่หน้าของเด็กนะฮะ ที่สำคัญที่สุดนะครับ
ที่แขนมีรอยกัดเป็นรอยฟัน นะฮะซึ่งเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ตายายคู่หนึ่งครับเขาได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ที่สุพรรณบุรีโทรบอกว่ามีเด็กคนนึงนะครับ
ซึ่งคนที่พามาเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นแม่ ฝากเอาไว้บอกว่า
ให้โทรศัพท์ไปตามตายายมาเพราะตายายนั่นแหละเป็นคนทำเด็ก
อ่ามีคนทำร้ายเด็กแบบนี้ตายายพอได้ยินก็ตกใจ
ก็เลยไปที่โรงพยาบาลแห่งนี้พอไปถึงเสร็จปรากฏว่า
ไปเจอสภาพหลานตัวเองเนี่ยรับไม่ได้นะครับ แล้วก็บอกทางโรงพยาบาล
ว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำคนที่ทำอะคือพ่อแม่เด็ก
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเด็กอยู่กับตายายตายายเป็นคนเลี้ยงนะครับ
ทางฝั่งของแม่เด็กเนี่ยนะฮะก็มาบอกตายายว่าตอนนี้ผัวเขาออกมาจากคุกแล้ว
เขาอยากกลับไปอยู่กับผัว ก็เลยได้มีการขอเด็กคนนี้เนี่ย
กลับไปเลี้ยงด้วยนะครับซึ่งมีพี่ชายคนหนึ่งอายุเจ็ดขวบนะฮะ
ก็ไปอยู่ร่วมกันพอหลังจากนั้นล่ะครับอยู่ดีเนี่ย
ทางแม่เนี่ยก็พาเด็กคนนี้เด็กหญิงคนนี้เนี่ยนะฮะ
พามาที่โรงพยาบาลแห่งนั้นแหละครับ ก็ตากับยายเนี่ยก็หลังจากนั้นเนี่ย
ก็มีการรักษาเด็กนะฮะเด็กเนี่ยมีอาการหัวเนี่ยถูกตีตรงนี้แตก
สามจุดนะฮะแล้วก็เยื่อหุ้มสมองเนี่ยอักเสบ
ตอนนี้อาการก็เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วตายายก็ถามเด็กนะครับ
คือตอนแรกเด็กก็อยู่ในการหวาดภาวะหลังหลังตายายก็เลยบอกเลยบอกว่า
เด็กเนี่ยพูดเลยว่า พ่อเป็นคนทำหนูพ่อเอาไม้อันใหญ่ๆตีหนู
หัวแตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาบุหรี่จี้เนี่ยเอาจี้จี้หนูอย่างเงี้ย
ซึ่งตัวแม่เองเนี่ย ติดยาเสพติดนะครับ สาเหตุเพราะว่าพ่อเองเนี่ยติดยาเสพติด อืม
แล้วบังคับให้แม่เนี่ยเสพด้วย แต่ตัวพ่อเนี่ยเป็นคนที่สูบบุหรี่ ด้วยอืม
แต่แม่ไม่สูบก็เลยน่าจะเชื่อได้ว่าคนที่จี้เนี่ยก็คือพ่อนั่นแหละ พ่อ
ตอนแรกยายเนี่ยกับตาก็ไปแจ้งตำรวจนะครับปรากฏว่าตำรวจเนี่ย
บอกมาสองอย่างคือหนึ่งเขาว่ายายก่อนเลยว่าแล้วยายทำไมเลี้ยงลูกให้โตมาแบบนี้ล่ะ
ให้ไปให้ทำร้ายร่างกายหลานตัวเองแบบนี้
กับสองเนี่ยตำรวจบอกว่าให้ไปเอาพ่อแม่มาเองแล้วกันแล้วเดี๋ยวดำเนินคดีให้
คือจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยมันเป็นข่าวออกมาปุ๊บเนี่ยล่าสุดวันนี้ตำรวจเนี่ยแหละครับ
ล็อกตัวแล้วนะฮะสองคนนี้ เนี่ยนะครับก็คือฝ่ายชายเนี่ยตอนแรก
ทุกคนทางทุกสื่อพยายามติดต่อไปเขารับโทรศัพท์ครับแล้วก็บอกว่า
เขาไม่รู้เรื่องเขายังงงอยู่เลยมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วถ้าเกิดใครกล่าวหาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเขาจะแจ้งความนะเขาจะฟ้องร้องนะ
เขาจะเอาเรื่องนะว่าไปหาว่าเขาตีลูก
ล่าสุดเมื่อตอนช่วงประมาณสักสิบเอ็ดโมงนะฮะตำรวจก็ล็อกตัวสองคนนี้ไปนะครับ
แม่เนี่ยบอกเลยบอกพ่อเป็นคนทำ แต่ตัวพ่อเองเนี่ยไปในอาคารเหมือนกับลักษณะคนเมา
พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องไม่อยู่กับร่องกับรอยถามอะไรก็วกไปวนมานะฮะ
แล้วบอกตัวเองนั้นไม่ได้ทำเด็ก เนี่ยแหละครับนี่คือประมาณสักสิบเอ็ดโมงนะฮะ
แต่เชื่อว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจคงเอาอยู่แล้วแหละนะครับ
น่าจะ น่าจะเอ่อ เรียบร้อยแล้วเชื่อว่าตำรวจบอกบอกว่า
วันนี้ผมได้คุยกับตำรวจด้วยตำรวจก็บอกว่าไม่น่าจะพลาดนะฮะ
คือด้วยจากประสบการณ์แล้วเนี่ย ก็แน่นอนว่ายังไงก็คือต้อง
ต้องคือเชื่อว่าเขาเป็นคนทำแหละ อ่า ก็พ่อใช่ไหมท่าน
ตัวพ่อเป็นคนทำแต่ตัวแม่เนี่ยก็น่าจะมีความผิดด้วยนะครับ
ส่วนตัวเด็กตอนนี้นะครับก็กำลังอยู่ในความดูแลนะฮะ
ของทางเจ้าหน้าที่ นะครับที่จะต้องเข้าไปประสานนะครับ
เนี่ยนะคือต้องเยียวยาความรู้สึกอย่างหนักนะครับ
เพราะตอนนี้เด็กมีอาการภาวะคือมันชั่วร้ายอะนะฮะ
คือก่อนหน้านี้ถ้าสัปดาห์ก่อนจำได้เนี่ย
ก็จะมีกรณีพ่อเลี้ยง นะฮะกรณีพ่อเลี้ยง ใช่
อันนั้นน้องเหนือน้องเหนือเสียชีวิตนะครับเด็กวัย เผาไปเมื่อวานนี้อืม
แต่อันนี้ มันเป็นอีกกรณีหนึ่งซึ่งแบบมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย
แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วก็มีบ่อยด้วยเหมือนกัน อันนี้พ่อแท้
พ่อแท้อันนี้เป็นพ่อแท้ แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าพ่อเมา
อ่าทีเนี้ยตัวตัวเอ่อคุณตาคุณยายเนี่ยก็เป็นกังวลใจว่าหลานชายคนที่อยู่ด้วยวัยเจ็ดขวบอะ
เดี๋ยวจะโดนไปด้วย แต่ตอนนี้เขารู้สึกเขาสบายใจอย่างหนึ่งว่า จะโดนด้วยหรือเปล่าแล้วทำไงอะ
พ่อเนี่ยน่าจะรัก เด็กชายแต่เด็กหญิงก็ไม่ชอบ แล้วก็บอกว่าเด็กหญิงคนนี้ไม่ใช่ลูกของเขา
พยายามจะกล่าวหานู่นนี่นั่นแล้วก็เลยเนี่ยตีทำร้ายร่างกายเนี่ยนะครับก็
ตำรวจได้ดำเนินคดีแหละ นี่แหละล่าสุดร้อยตำรวจเอกประยุทธ์นุชนาถค่ะรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองสุพรรณบุรีก็มีการนำตัวในเม
อันนี้เป็นนามสมมุตินะคะอายุสามสิบหกปีกับนางสาวรีเป็นนามสมมุติเหมือนกันอายุยี่สิบแปดปี
นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งที่ถนนนางแว่นแก้วค่ะ ตำบลรั่วใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรี
จากการสอบปากคำแม่เด็กยอมรับสารภาพ
เขาบอกว่าสามีเป็นคนลงมือทำร้ายร่างกายลูกจริง
ส่วนสาเหตุนั้นเนี่ยต้องรอสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนพ่อเด็กยังให้การวกบนแล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เรื่องต้นจากการตรวจสอบร่างกายของทั้ง พ่อแล้วก็แม่เด็ก
พบสารเสพติดทั้งคู่จึงแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
ตามความผิดนะคะพรบคุ้มครองเด็กแล้วก็เสพยาเสพติด
โดยพนักงานสอบสวนไม่อนุญาตให้ประกันตัวค่ะ
ส่วนเด็กทั้งสองคนนั้นอาศัยอยู่กับตายายชั่วคราวไปก่อน
จากนั้นจะประสานงานกับกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ให้พิจารณาถึงการเลี้ยงดูบุตร
ว่าสามารถเลี้ยงดูได้หรือไม่
นี่แหละจับไปก่อนละจับกลุ่มเลยนะคะ
อย่างนี้จะมีอีกหลายครอบครัวไหมคะเนี่ย?

คือถ้าเกิดว่าในบ้านมีพฤติกรรมในการตีเด็กทารุณกรรมเด็กเนี่ย
เขาบอกว่าต่อให้เป็นพี่หรือน้องที่อยู่ร่วมกันแต่ไม่โดนเนี่ย

เพราะไม่งั้นเด็กเนี่ยจะจำพฤติกรรมเหล่านี้ของพ่อแม่

เพราะเขาเห็นตลอดเวลาไปตีน้องตีพี่ตีอะไรอย่างเงี้
เขาจะแล้ววันหนึ่งเนี่ยเด็กจะเอามาเรียนแบบแล้วมาใช้

วันนี้ผมได้คุยกับทางอาจารย์สุริยะเดลด้วย

อันนี้พ่อจริง แท้ อันนี้พ่อจริง อันนี้พ่อจริง
เนี่ยพ่อจริงแล้วเขาบอกว่าตื่นมาพ่อ
ได้ดูข่าวแบบเออคุณสัมภาษณ์นี่

อ้าวแล้วใครจะทำอะ เพราะอยู่ด้วยกัน

ไม่ใช่หรอกมันมันทำแต่มันก็ทำเป็นงง

ว่าผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเอ๊ะใครทำอะไรอย่างเง

แล้วเมาก็ไปทำลูกอะ
ดูสภาพลูกดิแล้วเชื่อว่าไม่ได้โดนครั้งเดียวนะ
แล้วเด็กมันจะไปรู้เรื่องอะไรวะ
อย่างนี้พี่หนุ่มสมมุติถ้าเกิดหลายครอบครัวสมมุติเห็นความรุนแรงในครอบครัวนี้ทำไงได้บ้างพี่

ว่ามันมันมีทั้งพ่อทั้งแม่

ถ้าเกิดแม่เนี่ยไม่ได้เป็นคนที่กระทำด้วยนะแต่ว่า
แม่เห็นเนี่ยแม่ก็ไม่จำเป็นต้องแจ้งความหรือต้องหาทางออกให้ลูกตัวเองด้วยเหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดกรณีของของพ่อเลี้ยงหรือว่าแม่เลี้ยงอะไรอย่างนี้
คือตัวตัวแม่เนี่ยก็ต้องสังเกตพฤติกรรม
ว่าถ้าเกิดพ่อเลี้ยงหรือสามีใหม่ของคุณเองเนี่ย
มีพฤติกรรมที่ดุด่าลูกนะฮะ
แล้วบอกว่าดูเหมือนกับว่าจะตีหรือจะเครียดอะไรอย่างนี้
คือให้ให้ให้นึกไว้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวมันจะมีพฤติกรรมที่มันรุนแรงมากขึ้น
อะไรแบบนี้ให้ระวังอะไรอย่างนี้ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันแต่อันนี้มันเป็นกรณีของพ่อ
พ่อแท้ไงแต่ว่ามีเรื่องของการเสพยาเนี่ยมันก็พูดลำบากอะ
แม่ก็ติดยาเขาใช้คำนี้จะโดนก็เขาบอกทั้งคู่พ่อแม่
ใช่อันนี้ก็ต้องมาดูเรื่องของการพิจารณาการเลี้ยงดูบุตรอีกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย

เด็กสามขวบจะอยู่กับใคร

ตอนนี้อยู่กับ ต้องอยู่ตายายแต่ว่าตอนนี้ต้องอยู่กับกับทางเจ้าหน้าที่ก่อน
ฟื้นฟูจิตใจใช่ไหมล่ะต้องแบบรักษาอีกนาน
อีกเรื่องหนึ่งค่ะหนึ่งพฤศจิกายนเราจะมีการเปิดประเทศแล้ว
ทีนี้มันก็ต้องมีแบบว่าโพลสำรวจกันสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดประเทศว่า
ประชาชนคนไทยของเราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือมีความรู้สึกอย่างไร
กับเรื่องของการเปิดประเทศนะคะในแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยค่ะ
ก็มีการเปิดเผยบอกว่าจากผลการสำรวจของกรมอนามัยระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ ตุลาคม
เกี่ยวกับความคิดเห็นในเรื่องของการเปิดประเทศเนี่ยค่ะพบว่า ร้อยละนะพี่เก้าสิบสี่มีความกังวล
โดยร้อยละยี่สิบแปดนั้นเชื่อมั่นต่อการควบคุมป้องกันโรค
ร้อยละเจ็ดสิบสองเห็นว่าควรจะเพิ่มมาตรการที่จะทำให้เชื่อมั่นว่าเปิดประเทศแล้วจะปลอดภัย
โดยการเร่งการฉีดวัคซีนให้ครบตามกำหนดครอบคลุมทุกจังหวัด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ
ร้อยละหกสิบให้มีการคุมเข้าการลักลอบเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายตามแนวชายแดน
วันนี้เพิ่งเห็นข่าวมีการลักลอบเข้ามาเป็นร้อยคนเลยนะคะตามแนวชายแดนเนี่ยจะเปิดประเทศกันละ
แล้วก็ร้อยละห้าสิบห้าอันนี้ให้มีการกำกับติดตามการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคของสถานประกอบการแล้วก็ประชาชนอย่างเคร่งครัด
ซึ่งอันนี้เขาเป็นการร่วมมือกันระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากับกรมควบคุมโรคกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขจริงๆมีมาตั้งแต่แบบว่าเดือนมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วอันนั้นเป็นชายอย่างเดียว
แต่หลังๆมาเนี่ยด้วยแบบว่าสถานการณ์ต่างๆ เชื้อต่างๆมาเนี่ยเขาก็เลยต้องการจะแบบยืนยันก็เลยมีการเพิ่มมาตรฐานเป็นชา พลัส เพิ่มเงื่อนไขเข้าไปอะนะคะโดยการที่
ที่ต้องพบเจอแขกอย่างพวกโรงแรมต่างหรือว่าร้านอาหารอย่างนี้ค่ะที่เข้าร่วม
โดยส่วนใหญ่ชาพัฒน์เองเขาก็จะเน้นการระบายอากาศที่ดีนะคะ
เพียงพอเว้นระยะห่างควบคุมจำนวนพนักงานและลูกค้าหนึ่งคนต่อสี่ตารางเมตร
แล้วก็มีการทำความสะอาดจุดเสี่ยงที่มีการสัมผัสร่วมอย่างน้อยทุกหนึ่งชั่วโมง
สำหรับนักท่องเที่ยวคนไทยค่ะอันนี้จะต้องไม่มีอาการเสี่ยง
เพื่อแสดงให้ผู้รับบริการตรวจสอบก่อนเข้าสถานประกอบการ
ส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติอันนี้จะต้องไม่มีความเสี่ยง
และไม่มีอาการเสี่ยงด้วยและได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์
อันนี้ก็เป็นมาตรการต่างนะคะ
ส่วนสำหรับวันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า รายนะคะ
หายป่วยเพิ่ม เก้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม สี่สิบสี่ รายด้วยกันค่ะ
โมเดอร์น่ามานะพี่เมย์เนาะ ห้าพฤศจิกา
ห้าแสนหกหมื่นโดสจะไปถึงใครบ้างก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง
รุปแล้วหมอบุญก็ดิวได้นะให้ธรรมศาสตร์ได้สามล้านโดส
นี่แหละพี่แต่อันนี้คือขนาดตามเกณฑ์วัคซีน
ว่าเราจะต้องมีการฉีดครบเนี่ยจริงควรจะเป็นร้อยละแบบว่าเจ็ดสิบขึ้นไป
แต่ตอนนี้เนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่ามีการฉีดได้ในเมืองไทยเนี่ย
มีอยู่แค่หกจังหวัดนะพี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะที่ฉีดครบสองเข็ม
กรุงเทพกับภูเก็ตเนี่ยมากกว่าเจ็ดสิบแน่นอนภูเก็ตนี่เป็นแปดสิบกว่า
แต่จังหวัดอื่นเนี่ยคือที่เหลือที่จะมีการเปิดประเทศ
มีการแบบพื้นที่นำร่องต่างที่จะไปท่องเที่ยวกันได้เนี่ย
ยังไม่ถึงนะพี่นะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึงเลย
ภูเก็ตแซนบล็อกแรกก็เกือบล่มจำได้ไหมล่ะ
เขาบอกว่าภูเก็ตแซนบล็อกแรกยอดผู้ติดเชื้อปุ้มมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะคือตอนนี้ที่แบบว่าฉีดครบห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับสองเข็มนี่
กรุงเทพสมุทรประการพังงาชนบุรีระนองแล้วก็ภูเก็ต

อีกห้า วัน เราจะเปิดกันแล้ว อีกหนึ่ง อาทิตย์เนี่ย

ทำไมมามองฉันใส่มาตั้งนานแล้วก็ได้พร้อมกันเปล่าวะ

เมื่อก่อนเขาให้มาคนละอัน

ลุงป้าน้าอาก็ควรจะต้องรู้ด้วยว่าหลานเป็นแบบนี้ ไม่ต้อง จริงๆหลานเป็นแบบนี้มีอะไรก็ไปเปย์ให้ผู้ชายหมด
หนุ่มชั่วไม่ต้องยุ่งฉันจะพูดถึงนี้ละบ้างไฟพญานาคละ วันนี้มีคนพูดกันเยอะเหลือเกินนะฮะเกี่ยวกับ
ว่าโอเคละมีการยื่นหนังสือถึงสถานทูตลาว
เกี่ยวกับการสอบบ้างไฟพญานาค
จริงแล้วเนี่ยถ้าสมมุติคุณอยู่กันมา

ไอทีวีเคยทำตามรอย

มันเกิดจากทางฝั่งสปลาวเป็นคนทำ
แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นปุ๊บก็เงียบไป

ก็จะมีเกี่ยวกับว่าสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด

ก็จะมีการพูดว่าสรุปแล้วเนี่ยบ้างไฟพญานาค
เป็นมนุษย์ธรรมหรือ
เกิดจากธรรมชาติจริง

มันเกิดจากอะไรแต่วันนี้
นักวิชาการเอ่ยหรือหลายคนเอ่ย

ภาพถ่ายเอ๊ะคุณคุณอ่านตอนบ่ายหรือเปล่า ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่าน

ครับเรื่องนี้ยังไงต่อครับ นะครับเขาบอกว่า

มาเป็นหลักฐานในการยื่นให้กับสถานเอกอัครราชทูตลาว
เพื่ออะไรครับเพื่อสืบหาความจริง
ว่ากรณีการเกิดบ้างไฟพญานาค

ก็สงสัยเพอร์เจอร์ไปเองอะ นี่มัน มันถามว่าจริง

ขึ้นมาจริงจริง แต่ไม่รู้ อย่างเงี้ยเคยเห็นอะที่ไปดู

ใช่ไอ้ที่ที่ฉันเห็นคือมันออกมาจากน้ำอย่างเงี้ย

ไม่มีสีมันมีสีแต่แบบลอยขึ้นไปแล้วก็หายไปอย่างเงี้ย
ลอยขึ้นไปนะเสียงมันมีเสียงเหมือนกันนะ

พุดขึ้นมาจากน้ำ อย่างเงี้ย

ก็มาดำเห็นไม่ใช่อยู่มาดำไม่เห็นในในแม่น้ำโขงนะ

แล้วไปอยู่ในวัดแล้วมันขึ้นมาต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้

เออสงสัยพระเป็นคนยิงอะถ้าอย่างนั้นอะ

ขอย้อนนายยังไม่รู้เขาไม่ได้เขียนตำแหน่งพ่อแม่ชื่อ

เขาไม่รู้ เขาเขียน เขาเขียนบรรทัดแรกยังไง ถามว่านายสมภพ

เมื่อก่อนตอนที่ผมเล่นพันทิพย์ใหม่ใหม่ต้อง

เขาเขามีฉายาสมภพอะไรวะสมภพอะไรสักอย่างอะ

คือเขาบอกขอย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้วปี

ตอนนั้นมีความเชื่อในเรื่องบ้างไฟพญานาค

เด่นดวงบริพัฒน์บริพันธ์นะครับขอโทษ

ยังไม่เคยมีใครถ่ายภาพบ้างไฟ

เพื่อมายืนยันแต่ไม่พบฮะ
เพราะส่วนใหญ่จะเป็นภาพมืด

กระทั่งวันออกพรรษา

แต่ส่วนใหญ่ขึ้นมาจากฝั่งลาว

เขาชื่อสมภพเจ้าเก่า ใช่ มีคำว่าเจ้าเก่าด้วย
เอาอย่างนี้ขอทางทวิตเตอร์ที่เคยไปดูอะ
เพราะมะดำก็ไม่เคยไปนั่งดูตรงริมโขง

เคยไปดูตรงวัดอาหงที่บึงกาลอะ

ขึ้นตรงวัดไทยที่พลพิสัยอย่างนี้

ดูแล้วเห็นเป็นยังไงเดี๋ยวแย้งกันขึ้นมาแล้วกันนะครับ

โดยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ตอนนี้ทุกวันนี้มันมีโดรนถูกต้องไหมฮะ
ก็จะใช้โดรนเนี่ยมาใช้ถ่ายเพื่อหาหลักฐาน
ก่อนจะพบว่าคลิปวีดีโอที่บันทึกได้เป็นลูกไฟที่ปรากฏมาจากฝั่งลาวทั้งสิ้น
ไม่ใช่จากการยิงจากริมตลิ่งนะฮะตนจึงตะเวนไปตามหมู่บ้านไทย
ที่อยู่ริมฝั่งโขงเพื่อพิสูจน์หลายครั้ง
พบว่าฝั่งตรงข้ามของไทยเป็นหมู่บ้านลาวก็ใช่สิ
ก็แค่ข้ามแม่น้ำโขงก็ถึงแล้วนะครับมีหลายหมู่บ้านที่เชื่อว่า
มีการยิงกระสุนทำให้เกิดบ้างไฟพญานาค
ขณะเดียวกันชาวบ้านณวันนี้จริงจริงเนี่ย แก่งเอา นี่เหรอตรงนี้เหรอ

ไปดู อืม ตรงนี้เหรอ แล้วคุณอยู่ตรงไหน คุณอยู่ตรงไหนฮะ ฉันไปอยู่ตรงสะดือแม่น้ำโขงเลยเธอเวลาฉันไปดูอะ พายเรือออกไปเหรอ
ไปด้วยกันไหมล่ะ เพราะก็หลายคน มันหมุนอย่างนี้ไปได้ยังไงเธอมันหมุนหมุนหมุน ไม่แล้วไงคุณอยู่ตรงไหน

ตรงไหนตรงเนี้ยตรงชิวชี้ที่คุณอยู่ตรงไหน

เขามีที่นั่งนี่ไงขอบนี่ไงเธอ

ตรงนี้ไปนั่งรอเป็นไปนั่งรอมีเช้ามีย่ามีอะไรด้วยนะ
ไม่เห็นสักลูกไม่ขึ้นทั้งที่ตรงนั้นก็เป็นหมู่บ้านลาวนะ

ไม่เคยเห็นเลยไปเฝ้ามาปีนึงตอนนั้นไปกันหมดเลย
มีอาจารย์เชาไปนั่งดูก็ไม่ขึ้นหนุ่มฉันไปตั้งแต่ปีนู้น

แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งไม่ได้ตั้งใจแล้วไปเห็นขึ้นมาจริง
แล้วชาวบ้านเหรอแม่อะแต่ชาวบ้านที่เขาไปดูนะ
ซึ่งชาวบ้านก็ถึงบอกให้อ่านในทวิตเตอร์
เขาบอกตนเนี่ยเคยเห็นชาวบ้านที่อยู่บ้านท่าม่วงที่รัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
บอกว่าตนเคยเห็นลูกไฟที่พุ่งขึ้นจากแม่น้ำโขงมาตั้งแต่เด็ก
แล้วตอนนี้อายุเขาห้าสิบปีแล้วก็ยังเห็นอยู่ทุกปี

แม้ว่าจำนวนจะลดลงไหมมันลดลงจริง
ซึ่งชาวริมน้ำโขงเนี่ยเขาก็เชื่อว่ามันเป็นบ้างไฟพญานาคที่เกิดจากพญานาคในแม่น้ำโขง
แต่บางคนก็บอกมันเป็นกรดมันเป็นดินเพราะตรงนี้อย่าลืมว่า
เขาถึงทำอาชีพอีกอาชีพหนึ่งคือตักทรายไงพี่หนุ่ม
เนื่องจากว่าอันนี้ต้นจุดกำเนิดของแม่น้ำโขงจริงมันมาจากเทือกเขาหิมาลัยนะ
เทือกเขาหิมาลัยเวลาหิมะละลายเนี่ยนึกออกป่ะ
มันก็จะพัดดินพัดตะกอนพัดอะไรมาเรื่อย
คนแถวริมโขงเขาเลยเชื่อว่าตรงนี้ทำเกี่ยวกับดินขุดดินขุดอะไรกันเนี่ย
ก็เป็นไปได้ว่ามันมาหมักหมมกันเยอะถูกต้องป่ะ
มันก็อาจจะเกิดก๊าซบางอย่างที่มารวมตัวกันอยู่นี้

หลักวิทยาศาสตร์แต่ก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้
แต่เขาบอกตัวเองน่ะเห็นมาตั้งแต่อายุห้าสิบปีแล้ว
แม้ว่าทุกวันนี้ยอมรับว่าจำนวนลดลงไปบ้าง
ซึ่งชาวริมโขงเขาก็เรียกกันว่าบังไฟพญานาคนั่นแหละ
แล้วก็เลยแบบว่าเนื่องจากเขามีความนับถือเกี่ยวกับพญานาคในแม่น้ำโขงอยู่แล้ว
แต่เมื่อมีคนต้องการพิสูจน์แล้วก็บอกว่าเป็นฝีมือการยิงขึ้นฟ้า
ก็อยากให้พิสูจน์จนได้ผลที่แน่ชัดนะ

ว่าอยากจะได้ผลที่แน่ชัด
จะได้ไม่ต้องมีการมากล่าวหาชาวบ้านว่าโกหกหลอกลวงกัน
ไม่แต่ตอนที่ที่เห็นมันมันขึ้นมาจากกลางน้ำนะ

เปล่าคนละคนละ เขาไปเห็นเขาที่อื่น

ว่าตอนนั้นเธอไปช่องเจ็ดแน่เลย

เพราะสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดคนก็พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะ
ว่าบ้างไฟพญานาคอะบ้างไฟพญานาค

ซึ่งฝรั่งเองนักวิทยาศาสตร์ฝรั่งเขาก็มาดู

มันง่ายไปบอกว่าเอาปืนยิงลงน้ำแล้วก็ขึ้นมาเองอย่างนี้

สมภพบอกเขาเชื่อในเรื่องบ้างไฟพญานาค
แต่ปรากฏว่าอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพัฒน์
มันไม่เคยมีใครถ่ายภาพบ้างไฟเนี่ย
ขึ้นมาจากน้ำได้เลย แต่คุณเคยเห็น

มันขึ้นมาค่อยอย่างเงี้ยแล้วมันก็หายไป ขึ้นมาอย่างเงี้ย เห็นเคยเห็นดวง
ไฟขึ้นมาจากน้ำจริงจริงค่ะนี่คุณผู้ชมบอกบ้างไฟ
พญานาคจะเป็นสีขาวเท่านั้นและขึ้นอืม

แน่เดี๋ยวต้องรอดูขยับ แต่ไม่รู้ว่าถ้าสมมุติมัน

แต่ผมว่าผมก็เห็นจากที่ในน้ำนะ

คือตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแบบมีสองความเชื่อ

แต่อีกอันหนึ่งคือเชื่อว่ามีคนทำ
อันนี้พี่ตอบไม่ได้เลยเพราะพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตามเรื่องนี้เลยไง
เอาแค่แบบสมัยก่อนตอนที่เคยไปเห็นอะไรอย่างเงี้ย

พญานาคยังไม่มีคนพูดถึงเยอะขนาดนี้ด้วยนะ

มันมีมาตั้งแต่สมัยสามสิบสี่สิบปี
ถ้าสมมุติทำก็หลอกกันมาหลายสิบปีแล้วสิ

ที่คนก็พูดถึงที่แบบว่าจัดประเพณีหรืออะไรอย่างนี้
หรือจริงสมัยก่อนเนี่ยมีแต่อาจจะไม่ได้แบบว่าขึ้นมาเยอะมาก
เคยไปนั่งขับรถไปดูไปตอนวันออกภาษาเคยไปอยู่ปีนึง

เออแล้วแบบไม่เจอสักที่หนึ่งเลยก็มี
ซึ่งนางกุหลาบดีกว่านางกุหลาบ

อ๋อโอเคแล้วไงต่อเออก็ชี้แล้วเออที่อยู่มานาน
คุณล่ะเพราะเดี๋ยวเธอให้ฉันเล่าเรื่องสมภพ
เดี๋ยวเธอ ฉันไม่จบของฉันสักทีนึงไงหนุ่ม
เธออยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับสมภพอีกไหม

หนุ่มอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับสมภพอีกไหม
ไม่เอาแล้วนะ เมื่อก่อนเชื่อตอนหลังไม่เชื่อ
แต่คนนี้คือกุหลาบนะครับนางกุหลาบ

ไม่ใช่บ้างไฟพญานาคที่ชาวบ้านเคยเห็น

แล้วก็รู้สึกเสียใจกับการได้ข่าวว่า

เหมือนกับชาวบ้านที่สัมผัสและพบเห็นกันมาตั้งแต่
รุ่นปู่รุ่นไปฟังเสียงเขากันสักนิดหนึ่งฮะ
ก็ให้มันเป็นตำนานไปเลยจังซี่ล่ะแม่นบ่ล่ะก็บ่ต้องมาตกเถียง
กันจังซี่ เพราะว่าต่างคนต่างก็เกิดมาก็เห็นก็ห้าสิบปีก็ยังเห็นอยู่คือเก่า แม่เชื่อว่าบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นจั่งใดจากอิหยัง เกิดขึ้นจากอันพญานาคน้ำโขงจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่พื้นที่ดีเฮาฮู้ดีนะ เกิดมาเห็นเลย เกิดมาเห็นรถอะ แล้วมามื้อมามื้อหนึ่งเนี่ยเขามากล่าวหาว่าเป็นการยิงปืนนี่แม่ว่าจั่งใด เขาแบบลบหลู่บ่เฮ้ยจังได๋ฮึแม่ฟังข่าวอยู่เด้ว่าเอ๊ะเขาบ่ฮู้
ไม่มันก็ตานาจิตตังวันนี้วิธีพิสูจน์ได้

บางทีถ้าเป็นวันพระที่ไม่ใช่วันออกภาษา

แต่ทางชาวบ้านก็ไม่ยินยอมให้ดำน้ำลงไป

ไม่เคยมีใครกล้าพิสูจน์กันอีกเลย
บ้างไฟปลอมจะออกแดงแต่ของจริงจะออกเออใช่

เขาบอกว่าทุกวันนี้สีแดง

มันแบบไม่รู้เหลืองเหลือ

แต่คนที่ส่งมาเยอะตอนนี้ส่งอะไรรู้ไหม

เออผลสักนิดนึงเขาบอกเขาอยากรู้ผล
ทำไมจะถามผมหรอกผมเจ็บปวด

แล้วนี่นะมันมีน้องคนหนึ่งส่งมา
ถามว่าไม่ใช่ไม่ไม่ใช่พี่หนุ่มเนอะ

ข้างบ้านรำคาญลูกซองถล่มดับ

ที่มันเจ็บใจคือมาถึงถิ่นตัวเองด้วยไงพี่หนุ่ม

แล้วทำไมทุกคนคนเขาไปโทษคุณโซชาหมดเลยเนอะ

เบื่อนี่อุ๋ยอะอุ๋ยอะ

พอจบนางงามดราม่าเสร็จไปฟุตบอลต่อ

เราไม่ใช่ลูกแท้แม่เราเป็นรับสาว

เตรียมรับมือพายุลูกใหม่
จะมาอีกแล้วค่ะ อืม น้ำยาอนามัยมิสทีนผ่านการรับ

เกาะติดความคืบหน้าเรื่องของพายุลูกใหม่นะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็มีการระบุบอกว่าอันนี้ยังต้องติดตามอยู่
ถ้าเกิดว่าขึ้นที่เวียดนามเนี่ย
ก็จะส่งผลกระทบกับอีสานตอนล่าง
แล้วก็ภาคกลางตอนล่างก็จะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ
ด้านทีมกรุ๊ปเขาก็มีการเผยบอกว่า
พายุมาเร็วขึ้นแต่ไม่แน่ใจอันนี้จริง
จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยหรือเปล่านะคะ
ต้องรอติดตามวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้
กรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการรายงานค่ะบอกว่า

เคลื่อนตัวจากทะเลจีนใต้เข้าสู่ชายฝั่งเวียดนามตอนล่าง
ส่วนจะแรงขึ้นเป็นถึงระดับพายุได้หรือเปล่า

คาดว่าจะทำให้ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างเนี่ย
มีฝน เมฆนะคะแล้วก็ฝนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เนื่องจากว่าระยะนี้เนี่ยบริเวณความกดอากาศสูง
มวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน
หย่อมความกดอากาศต่ำอ่อนกำลังลงได้
ดังนั้นก็คือต้องติดตามข่าวพยากรอย่าง

ทีนี้เนี่ยค่ะไปที่ลำตะคองบ้างนะคะ
นครราชศรีมาตอนนี้เขามีแบบว่า
ปฏิบัติการระบายน้ำลงสู่ลำตะคองตอนล่างค่ะ
อัตราต่อวันวันละ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย ลูกบาทเมตร
แล้วก็สามารถรองรับน้ำได้อีกประมาณห้าสิบล้านลูกบาทเมตร

ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาก็มีการ แก้ไขต่าง
มีการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
วาระสำคัญกรณีการพยากรอากาศเจ็ดวันข้างหน้าเนี่ย
เขาคาดการณ์เอาไว้ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้

จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
กับมีฝนตกหนักถึงหนักมาก
จึงจำเป็นต้องระบายน้ำออกจากเขื่อนลำตะคองค่ะ
อัตราวันละ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ล้านลูกบาทเมตร
โดยพื้นที่อำเภอศรีคิ้วสูงเนิน
อำเภอเมืองนครราชศรีมาอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ
อำเภอจักราชอำเภอโนนสูงอำเภอพิมาย
อำเภอชุมพวงอำเภอเมืองยาง
แจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่สองฝั่งริมน้ำ
เฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
ขณะเดียวกันศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ตำบลพิมายก็มีการปักทงสีแดงค่ะ
แจ้งเตือนระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น
โดยอาจจะเกิดน้ำท่วมภายใน หกถึงสามสิบ ชั่วโมงข้างหน้า
ขอให้ประชาชนอบพยพเคลื่อนย้ายสิ่งของ
เคลื่อนย้ายบุคคลไปอยู่ในที่ปลอดภัย
ซึ่งคาดว่าน้ำจะมากกว่าครั้งแรกนะคะ
ในขณะที่มวลน้ำบางส่วนของลำมูลและลำสะแทดนะคะ
ก็มีการเริ่มเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรแล้ว
แล้วบ้านเรือนประชาชนในที่รุ่มต่ำ
ตำบลกระเบื้องใหญ่ตำบลสำริดตำบลในเมือง
ตำบลชีวานอำเภอพิมายเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ

กำลังเข้าท่วมอีกนครราชศรีมาดูตั้งแต่รอบแรก

เขาบอกว่าตอนนี้ชี้ช่องรวยกันใหญ่เลยนะครับ

เขาบอกว่าเป็นของแถมจากขนมกำลังฮิตเนี่ยนะ
เออมีคนซื้อใบเดียวเนี่ยแสนนึงนะ

มีการปัดฝุ่นนำมาขายใหม่ฉลองครบรอบ สามสิบ ปี
ทำให้นักสะสมการ์ดเนี่ยตาลุกวาวนะครับ
จะมีการผลิตการ์ดทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแบบ

มันอยู่ที่จะมีการ์ดเพียงหนึ่งแบบเท่านั้น
ผลิตเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบใบจากทั้งหมดแปดแสนใบ
หากใครสุ่มได้อาจจะกลายเป็นเศรษฐีแบบไม่รู้ตัว
นี่ดูดิเห็นซื้อมาห้าหมื่นเห็นไหมนางเขียนน่ะ

ให้ไปเกิดแลนด์ดินแดนของสะสมโมเดลฟิกเกอร์
งานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ชื่อชื่อชื่อเฟสเหรอ มัน

แต่กว่าจะได้สี่ใบนี้มาก็ควักเงินไปไม่น้อยเลยนะครับ
โดยเจ้าตัวนั้นไล่เรียงราคาออกมาดังนี้นะครับ

ขนมขนมไอที่เป็นข้าวโพดอบกับ

ใบที่สองนี่ก็ซื้อมาแสนสามนะฮะ แสน

ห้าใบที่สี่เนี่ยห้าหมื่น บางคนก็เก็บสะสม

บอกว่าราคาที่จ่ายไปคือราคาที่ตนเองรับได้
ไม่ใช่ราคากลางหรือว่าราคาตั้งต้น
ราคาที่ตนซื้อได้จะลดลงไปเรื่อย
ก็สามารถขายที่อื่นได้เลยนะจะได้แบ่งปันกันสะสมนะ
เนี่ยมันเป็นความทรงจำในวัยเยาว์นะครับกับเพื่อนๆคนอื่นๆเขามีความสุขเอาลองฟัง จริง
ลองฟังหน่อย ให้ไปเกิดแลนด์ดินแดนของสะสมโมเดล figure งานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฟังดู แต่ว่ามันคงไม่ใช่แสนหนึ่งนับอย่างล่าสุดเนี่ยผมประมูลไปสองหมื่น นะครับแล้วก็มีคนหลังไมค์มาผมบอกแล้วว่าถ้าขายตอนนี้เลยผมให้สามหมื่นกับสี่หมื่นอันนี้คือราคาที่ผมได้มาหลายใบแล้วนะ
เพราะตอนนี้ในมือผมมีสองใบนะครับจะมีให้ผมอีกสองใบ เท่ากับผมจะมีสี่ใบในประเทศแล้ว
แต่ผมว่าแสนหนึ่งไม่ไหวหรอกสี่ใบสี่แสนนี่หรอกตรงๆนะตรงๆเลยนะครับ
ผมก็เลยบอกว่าเต็มที่อะสามหมื่นกับสี่หมื่นก็ให้พี่เขาลองคิดดูนะ
ดังนั้นถ้าเกิดมีคนตอนนี้มีคนเจอ ผมรับขั้นต่ำครับประมาณ
นี่คือพูดตรงนะหนวดพี่เนี่ยน่าเล่นปืน
หนวดพี่นะนะเล่นปืนพี่ไม่น่าเล่นการ์ด

โอ้โหหนวดพี่นี่ผมเห็นแล้วผมสะพึงเลย
อะไรที่ผมพูดไม่ดีไปผมขอโทษนะพี่
โอ้โห นี่นะสะสมการ์ด
เขาขายของเล่นด้วยไงเธอของเล่นที่เด็กผู้ชายชอบเล่นกัน
ชื่ออะไรนะไปให้ไปเกิดแลนด์ดินแดนของสะสมโมเดล
ในต่างประเทศการ์ดใบหลักล้านนะ

มันสะสมแม่เมื่อก่อนมันแจกในขนมที่ข้าวโพดอบกรอบใช้อันเดียวกันเลยใช่ป่ะ
ถุงแหละถุงห้าบาทสิบบาทนั่นแหละ

เออพูดถึงไอ้เรื่องซอง
เมื่อก่อนมันจะมีโฆษณาอันหนึ่งอะที่มันเป็นไอ้นกนกอะไรแล้วมันบินแล้วมันเหมือนมีปากใหญ่ๆอะ
แล้วมันคาบบินบินมาแล้วมันก็เอาไปทิ้งเอาห่อไปทิ้งอะ

เป็นนกอะไรนกนกอะไรไม่รู้ที่ตัวใหญ่ใหญ่อะแล้วมันบินแล้วมันปาก แพมเพิร์ป่ะ
ไม่ใช่เป็นเป็นปากใหญ่แล้วมันก็มีของอยู่ข้างในแล้วก็บินบินไปอะ
เออกับอีกอันที่อยากจะถามคือ
จำได้ไหมเมื่อก่อนมันจะมีไอติมที่เป็นกลวยอะ
แล้วพอเรากินกินไอติมไปแล้วข้างใต้ตอนเป็นเหมือนหมักฝรั่งอะลูกกลมๆอะ

จริงเหรอโคตรเชยเลยผมหรือผมแก่วะ
ไม่ใช่ในยุคนั้นเอาตรงพี่หนุ่มอาจจะพวกหนูอาจจะกินได้แค่ขนมปี๊บไง

จริงเอาอันนี้ก่อนแล้วกันไอ้นกบินตัวใหญ่โฆษณาอะไร

อยาก รู้มันนอนไม่ หลับมัน นอนคิดไงว่าเอ๊ะมันโฆษณาอะไรนึก ขึ้นมาได้พอดีใช่ไหม
นะไอ้ที่มันนกมีปากอะแล้วมันบินแล้วมันก็มาปล่อยออกมา

โลชั่นน้ำหอมระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ หอมฟุ้ง บำรุงผิว
เลยอะ แพมเพอร์หรือเปล่าที่มันหิ้วเด็กหรือเปล่า ไม่ใช่

ที่มันเป็นปากกันแล้วแล้วข้างใต้ปากมันเป็นมันเป็น เป็นถุงถุงที่ปากมันอ้วนๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนาะ จำไม่ได้ละอะโอเคช่างมาเถอะ
ประกาศผลไปที่เรียบร้อยสำหรับเวทีการประกวด
วันนี้เราจะพาไปดูเปิดภาพสมัยก่อนของเธอนิดนึงนะที่ยังไม่ได้ลดน้ำหนัก
เขาบอกว่าโอ้โหดูสิสวยมาก เขาบอกว่าดูไปก่อนลดน้ำหนักเนี่ย
เหมือนกับน้องเขามีเจ้าเนื้อกว่านี้หน่อยแล้วก็ไปฟิตหุ่นจนได้ขนาดเนี้ย
หุ่นหนากว่านี้นิดนึงไหมนะเขาเรียกว่าอะไรนะหุ่น
อันนี้เมื่อก่อนอุ้ยแต่สวยขึ้นเยอะเลยว่ะค่ะ
สวยขึ้น ไม่เขาเขายืนหยัดแล้วมั่นคงในใน
ก็คือต้องภูมิใจในสิ่งที่เป็นไม่จำเป็นต้องแบบตามใคร
แต่ถ้าเกิดแบบนี้แต่เฟิร์มแล้วก็สวยแล้วก็มั่นใจก็ความมงกุฎได้
เขาก็บอกว่าเป็นทัศนคติสวยบนเวทีว่าฉันมายืนอยู่ตรงนี้
เพื่อเป็นตัวแทนของพวกคุณทุกคนที่เคยถูกตัดสินหรือรู้สึกเจ็บปวด
เพราะความสวยที่ไม่ตรงมาตรฐานที่กำหนดเอาไว้
มายืนตรงนี้เพื่อเป็นเสียงให้กับพวกคุณโดยเฉพาะเหล่าเด็กสาวทั้งหลาย
เพื่อคุณจะได้เฉลิมฉลองความเป็นตัวเองความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ฉันมองเห็นพวกคุณทุกคนฉันได้ยินเสียงพวกของคุณ

ค่ะไม่จำเป็นจะต้องแบบแบบนั้นอะ
แบบมาตรฐานของเขาเรามีความเป็นตัวตนของเราสวยงาม
ก็เดี๋ยวเขาก็ต้องรอดูความเปลี่ยนแปลงเพราะเดี๋ยวเขาจะไปชิงมงที่สาม
ให้ประเทศไทยที่อิสราเอล สวยหน้าสวยมาก สวยนะ
นางเป็นลูกครึ่งไทยเหรอ ค่ะไทยออสเตรเลียพ่อเป็นออสเตรเลียแม่เป็นไทย อืม อ่าเนี่ยนะ
สวยเลยแม่แล้วก็มั่นใจ ตอบคำถามดีตอบคำถามดีนี่แหละตอบคำถามดีใช่

มีหลายอันมีแป้งเด็กมีแป้งหลายมันเป็นนกอย่างเงี้ย
เป็นนกตัวคล้ายคล้ายอย่างเงี้ย มีขนมด้วยนะพี่
ขนมโตโล่ ขนมโตโล่ที่เหมือนโลโก้เลย
โฆษณาแก้ท้องอืดของเด็กครับ น้องน้องโรลลี่นี่เขา

เนี่ยน่าจะเป็นประมาณอย่างเกี่ยวกับเด็กนี่แหละ

นี่ไอติมอย่างเงี้ย

นั่งหาข้อมูลกันอะไรอย่างเงี้ย มดดำรู้เปล่าพอ

มันเหมือนแบบเออจริงเนอะจริง

ฟังเพลงของคุณมาช่ากับคุณอำพลอะ

ความอะไรนะ ความดันทุลังสูง
ความทรมานสูง เออ คือ

ยุคเก่ามันสนุกนะยุคเก้าศูนย์เนี่ยมัน

แต่ลูกเก้าศูนย์มันมากเลยอะเอาโอเคเดี๋ยวกลับมานะครับ

มีหลายคนพูดถึงเรื่อง

คือคุณเกรทกับคุณกล้องเขาก็แบบว่าช้ำ

ฉันเห็นดาราเป็นอะไรลงไอจีกันแบบเศร้า

เล่าสู่กันฟังครับเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ลองไปติดตามคุณก้องห้วยไล่อีกคนนึง

ว่าถ้าเกิดไม่คิดอะไรมากมันก็เหมือนลูกอมห้าเม็ด

คือ ผมแบบผมก็แบบอยากให้เปลี่ยนโค้ชอะ
คือตอนนี้นักเตะของแมนยูผมว่ามันโอเคอยู่แล้วนะ
สกิลศักยภาพอะไรมันมีอยู่แล้วอย่างนี้
แต่แผนอะมันไม่ได้ไง อืม
เออแผลมันไม่ได้จริงคือผมว่ามันก็
บางคนเขาก็เขาก็ save โซชานะแต่ของผมไม่ save

วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ให้เยอะ สด ใหม่